กระโดดลงสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง

พระครูบารวยเพิ่งไปทำพิธีใช่ไหมใช่
ปลดปล่อยดวงวิญญาณพูดผีอะไรต่าง
นี่ฮะกระโดดลงไป

กระเป๋าเป้ค่ะดีที่กระเป๋ามันลอย
เป็นชูชีพให้เลย แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็มีคนที่เขาอยู่แถวนั้นมีคุณลุงคนหนึ่งขับเรืออยู่ เป็นเหมือนกระเป๋าผ้าล่มอะไรแบบนี้ค่ะ

ก็ได้ยินเสียงร้องจากคนบนสะพาน

แต่ตอนไปถึงนี่ต้องเกลี้ยกล่อมอยู่หน่อยนึงนะ
เธอก็ยอมเกาะเรือแล้วก็ยอมขึ้นมานะครับ

มีกระเป๋าเป้สะพาย

จะกระโดดกระโดดอยู่แล้วพยายามเรียกร้องร้องเรียก

จะเพราะว่าวิญญาณสาวชุดแดงไม่อยู่แล้ว

เพราะว่าพอเธอขึ้นมาแล้วก็

พอจะพูดคุยสอบถามได้เนี่ย

เพราะความเครียดไม่ใช่เพราะเห็น
ผีสาวชุดแดงหรือใครเรียกให้กระโดดลงไป

ตำรวจสพบังปะกงบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอ

ก็ไปหาสามีเก่านะ

เธอจะไปทวงเงินเจ็ดหมื่นบาท

จะเอาเงินนี้ไปทำทุนค้าขาย
เพราะว่ากำลังตกงานนะครับ

เพิ่งมาเสียชีวิตต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว

ไปถึงไม่ได้ฮะ
อดีตสามีด่าทอเสียหายหายกลับมาด้วย

ก็เลยนั่งรถโดยสารมามาลงที่สะพาน

ตั้งใจเลยว่าจะกระโดดสะพาน
ฆ่าตัวตายเพราะไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
มีคนมาพูดแล้วใช่ไหมว่าอย่าโดด หนูไม่อยากเป็นขอทาน ไม่มี
อุตส่าห์บอกให้คุยไปดูแล้วนะ
อยู่สวัสดิ์อายุห้าสิบเจ็ดปี

ก็ทางตำรวจสพบางประกงก็พาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะครับ
แล้วก็ช่วยเหลือดูแลและประสานญาติให้มารับตัวไปแล้วนะครับ
ก็สู้นะฮะอย่าคิดสั้น